นักเรียนโรงเรียนน้ำยืนวิทยาเนี่ย

เออคว้ารางวัลชนะเลิศนะครับ
ตัวแทน แปด จังหวัดอีสานใต้ในงานโรงเรียนในฝัน
ก้าวไกลสายฝันสู่สากลนะครับ
ในการตรวจสอบคุณค่าทางอาหารก่อนบริโภคนั่นเองนะครับ
ให้ได้ตระหนักถึงคุณ
ตระหนักถึงโทษของอาหารในชีวิตประจำวันนะครับ

ใช่ใช้เทคนิคเทคโนโลยีมาช่วยด้วยนะครับ
โดยนักเรียนโรงเรียนน้ำยืนวิทยาอำเภอน้ำยืน
จังหวัดอุบลราชธานีกำลังสาธิตการนำเทคโนโลยี
มาเป็นคลังความรู้หรือห้องสมุดเคลื่อนที่ภายในโรงเรียน
หลังได้รับรางวัลชนะเลิศการนำเสนอผลงาน
โดยการใช้คลังความรู้เพื่อการเรียนรู้
ก้าวไกลสายฝันสู่สากลระดับภูมิภาค
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง

เป็นตัวแทน แปด จังหวัดอีสานได้เข้าไปนำเสนอผลงาน
ในระดับประเทศเลยนะคุณนะครับ
โดยนายนัทธวุฒิจิตปัญญาอายุ สามสิบสอง ปีครูอัตราจ้าง
เปิดเผยนะครับว่าจุดเริ่มต้นจริงคือ
ทางโรงเรียนอยากให้เด็กมีคลังความรู้
ที่จะได้เสาะแสวงหาความรู้ตามที่ต่าง
จึงให้เด็กเริ่มทำคลังความรู้
โดยการสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเอง
โดยได้ให้วิธีการแก่เด็กนักเรียน

อดคล้องกับอุปกรณ์ของเด็กที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ

ส่วนอนาคตก็จะมีการพัฒนาต่อยอด

เพื่อจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ในชุมชนของตัวเองต่อไปได้ครับ
ก็ไหนเด็กก็พกมือถือกันอยู่แล้ว

แคลอรี่เท่าไหร่ประกอบด้วยส่วนประกอบอะไรอ๋อเป็นโครงการที่ดีจริง เป็นคนแบบไหน ในอนาคตจะสวยกว่านี้ไหม น่าจะ คิว อาร์ Code เพื่อนได้เนาะ
คือมีเก็บข้อมูลของเพื่อนไว้ทั้งหมด

คือเรื่องของเรื่องเราต้องทำ คิว อาร์ Code ของตัวเองก่อนนะ
คิวอาร์โค้ดไลน์นะแจกไลน์กันเลย